คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องที่มันทั้งบีบหัวใจแล้วก็ตื้นตันใจมาก

วินาทีของพ่อแม่คู่นึงค่ะ
ลูกป่วยหนักชักเกร็งปากเบี้ยวหัวใจหยุดเต้น
พ่อแม่รีบขับรถฝ่ารถติดเพื่อจะพาลูกไปส่งให้ทันโรงพยาบาล
แต่รถมันก็ติดเหลือเกินคุณผู้ชมไปดูวินาทีนี้กันเลย
ปากเบี้ยวเร็ว เร็วเร็วเถอะ
ไม่ไหวแล้วเธอ ลูกไม่ไหวแล้วเธอ ลูกไม่ไหวแล้ว เร็วๆเธอ
ตะวันตะวันลูกแม่ใจไม่ดี
เคาะเคาะเคาะเร็วเอาเอา
เอาหัวทิ่มเอาหัวทิ่ม
ยังไงแล้วปลาวาฬตากระตุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาวานลูกปาวานโอ๊ยเอาเอามอไซค์ได้ไหมอะ โอ๊ยปาวานลูกปาวานปาวานลูก มันไม่มีมันไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเร็วเร็ว พี่
พี่พี่ช่วยหน่อยดิลูกผมโอ้

ช่วยหน่อยพี่ พี่ช่วยหน่อยเด็กไม่สบายมากเลยพี่ สบายจิตค่ะ พี่พี่ช่วยหน่อยค่ะ พี่ พี่ เฮ้ยเธอต้องนั่งด้วย ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ค่ะ ขอแล้วขอก่อนไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ อาจอาจ อาจใจนี่

พานลอยอะขึ้นเลย คุณ
มันบีบหัวใจแบบคนเป็นแม่อะ
ลูกไม่ไหวแล้วแล้วนี่คือสิ่งที่คนกรุงต้องเจอ
รถมันติดมากปากเบี้ยวแล้วลูกตากระตุกแล้ว

เขากำลังจะไปส่งอาหารให้ลูกค้า
แต่พอเขาถูกขอความช่วยเหลือเขาไม่ปฏิเสธเลย

แล้วพี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยแม่อุ้มลูกไปแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์
พาแม่ลูกคู่นี้น้องปลาวานเนี่ยนะไปห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล
แถมมีพี่วินมอเตอร์ไซค์คนใจดีอีกคนนึงอุ้มน้องอะ
ข้ามสะพานอะไปส่งห้องฉุกเฉินคือร่วมด้วยช่วยกันทุกคน นี่ไงภาพที่เห็นคือ
นี่คือน้องปลาวาน น้ำตาจะไหล คือในที่สุดน้องมาถึงมือหมอทันเวลา อาการ รอดนะ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องรักษาอาการอย่างต่อเนื่องนะคะคุณแม่บอกว่าน้อง
มีความผิดปกติของคลื่นสมอง

อยู่น้องนอนอยู่ดีก็น้ำลายฟูมปาก

ระหว่างทางไปโรงพยาบาลอาการยิ่งหนัก

ขอบคุณแกรปฟู้ดคนนั้นจริงอะที่
นั่นเท่ากับว่าเขาไปส่งอาหารล่าช้านะคะ

พอพี่วินอุ้มน้องไปส่งโรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินแล้วใช่ไหม

ก่อนที่เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารให้ลูกค้าเป็นพิซซ่า
หน้าก็เละหน่อยเพราะว่ามีการแบบโดนเบียด
แต่เขาก็แบบคุณนี่คือน้ำใจจริงนะ

ก็น่าจะเข้าใจด้วยนะคะ
ไอ้พิซซ่าหน้าเละเพราะว่าเธอนั่งทับ
แล้วก็รับผิดชอบเยียวยาลูกค้าแทนพนักงานให้ด้วย

เพราะว่าคือจริงตัดสินใจอยู่นานนะว่าจะโพสต์หรือไม่โพสต์ดี

นึกถึงความรู้สึกตอนนั้นคนเป็นแม่ใจจะขาดก่อนลูกอีกอะค่ะ

เธอเลยอยากนำคลิปนี้มาโพสต์ว่าสตินั้นสำคัญที่สุด
และอยากที่จะยกย่องความดีของน้องป๊อปแกร็บฟู้ดและพี่วินอีกคนที่ช่วยอุ้มน้องปลาวาฬวิ่งข้ามสะพานไปส่งถึงมือหมอทันเวลา

แต่ฟังแล้วยังแบบน้ำตาจะไหลคือมันมัน

เอาจริงนะคุณเวลาลูกเป็นหวัดเนี่ยหายใจไม่ออกเนี่ย

ไม่สบายใจนอนไม่หลับแล้วอะ